บ้านหลังหนึ่ง อยู่มานานแล้วแล้วก็มีต้นประดู่ใหญ่อยู่มาเป็นสิบปี ค่ะ ครับ
วันดีคืนร้ายนะครับก็คือหลังจากนั้นมีบ้านอีกบ้านหนึ่งมาปลูกเอาไว้
ก็ช่วยกันสิช่วยกันเออซ่อมแซมอะไรเอาไป

เออตกลงตกลงต้องใช้ไหม เออ เออ
เราปลูกอยู่ แล้วเราไม่ดูแลต้นไม้เรา เราปลูกอยู่ ใช่ ลองไปดูสิครับ พวกไม่เขารับผิดชอบอยู่ คอยสิหาคนมาตัดอยากได้รถยกคอยกะสิยกเงี้ยนคอยกะสิ
ถอดให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโยเบิด คอยกะสิสูตรถอดให้เล่าเจ้าของบ้านเล่าว่าถ้าเอากกไม้ออกแล้วถ้าคอยว่าสอมเฮียนให้เล่าเบิดเล่าบ่ให้คอยเอากกไม้ออกนี่คือคำนี้ เล่าว่าจังซี่ถาม ผู้ใหญ่บ้านมึง เล่าเสียคอยรับผิดชอบ บอแมน ขันบ่ ฟังเอาเอาเอา
รับจังไดข่อยเอากกไม้ออกให้ได้อยู่สูตรถอดได้อยู่แต่ข่อยซ่อมเบิดหลังคาข่อยบ่เอา เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ซุก อ๋อเออ
บักดอม มันต้องจังสิถามผู้ใหญ่เบิงโอ้ ย

อันนี้คือคุณป้าเจ้าของต้นประดูนะ

บอกว่าฉันไม่ได้ผลักต้นไม้ให้ล้มถูกไหมมันเป็น

คุณผู้ชมว่ายังไงเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม

ต้นไม้มันจะแบบแตกดอกแตกใบเยอะอะ
ไปนี่หมู่สามบ้านป่าสุ่มน้อย
ที่เชียงขวัญร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชม
ต้นประดูกมันสูงใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นน่ะ
ปลูกมาเป็นสิบปีหลายสิบปีด้วย
ในที่ดินของนางบุษลาสาครินอายุหกสิบห้าปี
ไอ้ต้นประดูกนี้มันไปล้มทับบ้านของนางไขแสงรอยนอกอายุหกสิบสี่

ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
คือฝนตกหนักลมแรงคุณผู้ชม
แล้วก็ลมมันพัดพัดจนต้นประดูนหักโค้นลงมา
นางบุษราเจ้าของต้นไม้เล่าบอกว่าต้นไม้มันโค้นตามธรรมชาติ
มันเป็นภัยพิบัติเธอเข้าใจไหม
แล้วต้นไม้ยังมีมาก่อนจะปลูกบ้านอยู่เป็นสิบปี

แต่จะออกค่าตัดต้นไม้ให้ไอ้เนี่ย

แต่ฝ่ายบ้านที่เสียหายก็บอกตอบโต้เลย

จะมาเสียเงินค่าซ่อมบ้านเองได้ไงไม่ถูก

เรียกค่าเสียหายไปห้าหมื่นบาทคุณผู้ชมฟังอีกทีฮะ
สิออกจังได้เพิ่นบ่รับผิดชอบบ่แม่นว่าเพิ่นสิมาสอนจังซั่นสิเพิ่นมีแต่ว่าบ้านเจ้าอยู่ที่หลัง กกไม้เกิดก่อน เจ้ามาปลูกเฮียนอยู่

ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปวดหัวมึนตึ๊บเลย
ผู้ใหญ่คือเขาหวังว่าจะมาเป็นคนกลาง
มาตัดสินปัญหานี้ท่านบอกว่าโอ้ตัดสินไม่ได้อะ

เอาอุปกรณ์พวกซ่อมแซมบ้านที่ทางการ
ก็ช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ภัยพิบัติมามอบให้นะ
เป็นเหล็กกล่องโครงหลังคาหกเส้นสังกษีเจ็ดแผ่น

แล้วเดี๋ยวยังไงจะรายงานให้นำอำเภอเชียงขวัญท่านทราบ
แล้วท่านลองดูสิท่านจะมีวินิจฉัยแก้ปัญหายังไงต่อไป
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อืม